ผู้หญิงปริศนาอีกหนึ่งคนค่ะ

เพราะว่าหลังจากที่เธอออกมาจากห้องสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
นักข่าวก็พยายามจะเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลต่างเธอเกี่ยวข้องอะไร
แต่เธอมาให้ปากคำแบบนี้

หลายคนสงสัยนะคะคือเมื่อวานนี้ตำรวจเรียกผู้หญิงคนนี้
มาสอบปากคำในฐานะพยาน
หญิงสาวรายนี้อายุประมาณสามสิบปีค่ะ
แต่งกายมาให้ปากคำด้วยชุดเรสสีน้ำตาล
มาพร้อมกับผู้ติดตามอีกหนึ่งคน
ใช้เวลาสอบปากคำสองชั่วโมงค่ะ

เจ้าตัวเปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้น

เป็นการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
นักข่าวก็อยากรู้ร่วมมือเรื่องอะไร

เธอมาในฐานะอะไร

แต่คำตอบที่ เธอตอบเนี่ย
บอกว่าไม่รู้จักทั้งห้าคน

แต่ตอนนี้พยานก็สี่สิบห้าสิบปากเข้าไปแล้ว

ได้รับโทรศัพท์จากห้าคนที่อยู่ในเรือโทรไปหาหลังจากเกิดเหตุ
เอ๊ะแล้วไปรู้จักคนในเรือได้ยังไงแล้วเขาโทรไปคุยกันเรื่องอะไร
เดี๋ยวน่าจะเปิดเผยออกมานะคะ
ส่วนนายสุพศสวดมาลัยเป็นชุดประดาน้ำ
มูลนิธิร่วมกระตันยูเมื่อวานนี้อย่างจากที่บอกไป
ประดาน้ำนี้เขาไปให้ปากคำอีกหนึ่งครั้งนะคะ
นายสุพธให้ปากคำสามชั่วโมงค่ะ
บอกว่าเป็นคนที่ปฏิบัติงานร่วมกันค้นหาร่างแตงโมตั้งแต่วันแรก
และเป็นคนที่งมหาใบพัดเรือ
ตั้งแต่รับแจ้งเหตุจากบุคคลที่อยู่ในเรือ
แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นคุณแตงโม
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุเขาก็ให้การนะคะ
บอกว่าทั้งห้าคนบนเรือตกใจ
แต่ไม่ได้สังเกตว่าเขาเมาหรือเปล่า
จากนี้ได้ชี้จุดใกล้เคียงกับจุดที่พบศพ
มีการวางแผนค้นหาทันที
ทำให้ตอนนั้นไม่ได้สังเกตรอบข้างแต่อย่างใดมัวแต่ทำงาน
ส่วนวันที่ลงไปงมหาใบพัดเรือที่หลุดออกจากเรือ
พบว่าหลุดในระดับความลึกเก้าเมตร

กู้ภัยรายนี้ยืนยันว่าไม่ได้มีการสับเปลี่ยนหลักฐานแต่อย่างใด
หลายคนมองว่าเอ๊ะตั้งแต่อันแรกเลย
ทำไมมันหลุดออกมาได้มันเป็นหลักฐานสำคัญ
และงมไปขึ้นมามันเป็นอันเดิมไหม

เขาตอบแบบนี้นะคะบอกว่าเป็นอันเดิม
ไม่มีการสับเปลี่ยนหรือทำลายหลักฐานแต่อย่างใดค่ะ